แล้วก็ลูกเห็บด้วยน่าจะหนักเลยล่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งฤดูนี้ในการยื่นภาษีครับ

ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกเตือนให้ระวังและรับมือกันก่อนเลยครับฝนฟ้าคะนองและพายุลูกเห็บครับ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศว่าช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมก็จันทร์อังคารพุธนี่แหละ
คลื่นกระแสลมจากเมียนมาจะปกคลุมภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือครับ
มาปะทะกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมไทยตอนบน
มาเจอกับสภาพอากาศร้อน ลักษณะอากาศเช่นนี้ครับทำให้เกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
และตามมาด้วยพายุลูกเห็บตามภาพนี่แหละ รวมทั้งฟ้าผ่าก็จะเกิดขึ้นได้ทั่วทุกภาคเลยครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมครับความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังปกคลุมไทยตอนบน
ทำให้อากาศร้อนและเกิดฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งครับก็ต้องเตรียมรับมือแล้วก็ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้กับบ้านท่านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมยื่นได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ
ถ้าออนไลน์ล่ะยื่นได้วันสุดท้ายก็คือ แปด เมษายนนี้
ถ้ายื่นแบบนี้ต้องมีการชำระภาษีเพิ่มตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป

มีสิทธิของผ่อนชำระภาษีได้นะ
โดยแบ่งชำระเป็น สาม งวดเท่าๆกันครับ

สามารถจะติดต่อสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา
โดยกรอกแบบบชสามสิบห้าหรือยื่นแบบออนไลน์
ก็กดเลือกแบบผ่อนจ่ายได้เลยครับ
แต่ถ้าผ่อนแล้วไม่ชำระตามกำหนดเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนด้วยนะครับ
เรื่องนี้เป็นน่ายินดีครับน่ายินดีจริงๆ
เป็นสุดยอดสตูและแกงทั่วโลก ร้อยอันดับ
แล้วพะแนงเนี่ยนะอยู่อันดับที่หนึ่งครับ
เขาบรรยายว่าแกงพะแนงเป็นแกงข้นรสหวานเค็มมีรสของถั่วลิสง
แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ตุ๋นกับพริกแห้งครับมีใบมะกรูดแล้วก็กะทิด้วย
ใส่เนื้อสัตว์ได้ทั้งเนื้อวัวก็ได้ไก่ก็ได้หมูก็ได้หรือเป็ดก็ได้เหมือนกัน
อันดับที่สองตามมาก็คือคาเรหรือแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนั่นเอง
อันดับสามเป็นหม้อไฟหมาล่าของจีน อันดับสี่เป็นโบโกสตูเนื้อของเวียดนามครับ
อันดับห้าเป็นแกงเต้าหู้ชีสของอินเดีย อันดับหกเป็นแกงจากเฮติ
อันดับเจ็ดเนี่ยเป็นข้าวราดแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นครับอันดับแปดเป็นแกงเขียวหวานของไทย
อันดับเก้ามัสมั่นของไทยแม่รสมือไทยเนี่ย แล้วก็อาหารไทยถูกใจคนทั่วโลกจริงๆครับ